ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว
รักคนเดียวน้องจึงต้องรอ
ร่างกาย ไม่สมบูรณ์นะครับ เสียงดีมากเลย นะครับ คิดว่าร้องถูกทั้งหมดไหมครับเพลงเมื่อกี้นี้ ป๋า ไม่สมบูรณ์นะ ร้องได้ดีขนาดนี้ ไม่มั่นใจค่ะ กลัว ลุ้นเหมือนกันค่ะ ลุ้นเหมือนกันนะ ขอให้โชคดีนะครับ มาดูกัน นะครับ เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณอันครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณอัน ร้อง ร้อง
ผิดครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น

จริงต้องคือต้องให้รอรอ
คุณอันร้องเป็นให้รอตรงนี้ก็รอได้
เป็นเพลงของคุณวิรดาวงเทวันนะครับ
รอพ่อรักนั่นเอง

คุณอันรู้ไหมคะว่าคุณอันเป็นผู้ให้

ในการมาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้คุณอันคะ

ที่อ่อนแรงและอ่อนล้าบ้างในบางครั้ง
เขาก็สามารถลุกขึ้นมาแข็งแรง
และมั่นคงด้วยหัวใจดุดหินของเขาได้

มีความแข็งแรงเกิดขึ้นเสมอค่ะคุณอัน
ทำทุกวันหลังจากนี้ให้มั่นคงเข้มแข็ง
เพื่อเขาคนนั้นค่ะคุณอันนะคะ
มีอะไรอยากจะบอกลูกลูกสาวบ้างครับคุณ
อันนี้

แต่ว่าแม่ก็จะตั้งใจทำงานหาเงิน
ต่อไปไม่ท้อ

ฝ่าฟันการที่เราอยากตายมาได้

ทุกครั้งที่มองหน้าเขาก็รู้สึกว่าเราต้องอยู่ต่อ

เพราะว่าก่อนหน้านั้นอันไม่กินข้าวไม่กินปลา
วันคืออยู่แต่ในห้องแล้วก็ร้องไห้
เอยก็จะมาเรียกแม่กินข้าวอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องออกไปกินเพราะว่าเราอยากให้ลูกสบายใจด้วย
อยากให้ลูกเข้มแข็งอยากให้ลูกเห็นว่าเราเป็นเสาหลักของบ้านได้
วันนี้ก็ถือว่าคุณอัน ทำหน้าที่ ในส่วนของตรงนี้ให้เต็มที่แล้ว
แต่ชีวิตต้องดำเนินไปอย่างที่คุณอันว่าค่ะ
หน้าที่ที่เหลือก็ขอให้คุณอันโชคดี
เดี๋ยวให้คุณพ่อกับน้องชายพูดอะไรกับลูกสาวหน่อยครับคุณพ่อ

ก็ไม่เป็นไรครับไม่เสียใจ
การเล่นเกมนะครับก็มีผิดพลาดบ้างนะครับ
แต่ชีวิตเราไม่ยืนอยู่แค่นี้ครับ
ก้าวแล้วล้มไปข้างหน้านะครับดีกว่ายืนเต๊ะท่าอยู่เฉ

ก็คุณพ่อคนหนึ่งนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณอา
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือน้องชายของคุณอัน
บอกอะไรพี่สาวดีครับวันนี้
ก็อยากจะบอกว่าเองไม่ต้องคิดมากหรอก
ยังไงข้าก็อยู่ข้างๆเองเสมอแหละ
ก็ยังมี ครอบครัวที่อบอุ่นอยู่

เราก็อวยพรให้คุณอันประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณนะครับคุณอันนะครับขอบคุณมากครับ

เรายังมีนักสู้ชีวิตคนอื่นรอพร้อมที่จะมาเป็นกำลังใจ
พร้อมที่จะมาเป็นต้นแบบให้คนสู้ชีวิต
หลายท่านได้ศึกษาได้ดูเขา
คุณป่าปกติคุณป่าเป็นคนขี้เหงาไหมคะ?
ผมก็นีโน่อยู่พอสมควร

ขี้เหงานะคะยุคหนูรู้จักอยู่

ถ้าคุณป่าเหงาบ้างไม่เหงาบ้าง

คุณป้าคนนี้เนี่ยถึงเขาจะเหงา
แต่หัวใจเขานะคะแข็งแกร่งเหลือเกินค่ะ

ยายชื่อบัวศรีนามสกุลเชื้อเพชร
อายุเจ็ดสิบสองเป็นคนลาวซ่ง

ก็เลี้ยงให้เขากินเหมือนพระภูมิเจ้าที่ไง

เราไม่พร้อมก็ห้าปีหกปี
อาชีพทอผ้า เกี่ยวข้าวไม่ได้ไปแล้ว

แต่ว่าจ้างป้านี่ร้อยยี่สิบ
วันหนึ่งกับคืนหนึ่งบางทีก็ไล่สองวาสองวาครึ่ง
ก็เหนื่อยเดี๋ยวก็ร้องเพลงไปอะไรไป
ว่าข่มใจเราเราก็ร้องเพลงไปร้องเพลงไปเออก็ชื่นใจ
จะง่วงนอนเหรอง่วงนอนเราไปอาบน้ำสองหนหรือสามหน
เป็นคนใหม่คนใหม่มันสดชื่นแล้วก็ทางทอไป
ชีวิต มัน ยังยังดีว่าโลกยังไม่มาลุมล้าว
แม่ให้กำเนิดแล้วก็ดีแล้วให้ชีวิตเราก็ดีแล้ว
ภูมิใจแค่นั้นเรื่องลูกเรื่องผัวแล้วก็แล้วไป

ก็เห็นหากว่าไม่เห็นแล้วก็แล้วไป

ชื่อพี่แตนนะคะเป็นเพื่อนบ้านป้าบัวศรีค่ะ

ถ้าเกิดป้าไม่เป็นหนี้ป้าก็อยู่ได้

เป็นคนที่เสียงดังผงผางไปอย่างนั้นแหละ

ลูกตัวเองไม่ค่อยมาลูกป้าเขาไม่ค่อยมา
ก็สงสารก็ทำงานหนักอะ
เนี่ยทอผ้านอนดึกตีหนึ่งตีสอง

แกเก็บผักตำน้ำพริก
ไม่ได้ซื้อหมูแม่เลยกินง่ายๆกินอยู่ง่ายมาก
ตอนป้าแย่นี้นะสุขภาพก็อ่อนเพลีย
แล้วมันก็คิดก็คิดน้อยใจทุกอย่าง

น้องก็ไม่มีน้องกับใครก็ไม่มี
จะไปหาลูกก็หมดสัญญาแล้วเหรอ
ลูกพูดอย่างนั้นน่ะซื้อเชือกนี้ก็หมดปัญญาแล้วไง
เทวราฟ้าดินจะช่วยชีวิตไว้

แล้วจะไปโดดน้ำตาย

มีใครก็ไม่รู้มาเกาะอย่างนี้เราจะกระโดดแม่กระโดด
ป้าเอาเงินไปทำบ้านเป็นหนี้หมื่นหก

เพราะว่าเป็นหนี้เขาไงเจอหน้าเขานี่อายเขาไง
ป้าอยากได้เงินมาหมื่นหกมา

แค่นั้นสักวันป้าก็ ใช้หนี้หมดแล้วป้า
แต่ทำงานต่อไปป้าก็มีตังค์
แค่นั้นแหละภูมิใจมากกับลูก

แค่ดูภาพชีวิตก็หลงรักคุณป้าบัวศรี
เกิดเป็นบัวศรีต้องทนได้
สีทนได้ใช่
พบกับเธอเลยนะครับป้าบัวศรีนะครับ
หญิงแกร่งหัวใจเหงา
สวัสดีค่ะ

ทางนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะ

พี่ต้อนะสวัสดีนะคะป้าต้อสวัสดีจ้า

ดีค่ะ มากันสองคน มาจากที่ไหน
ทอง สุพรรณ

แปดคน จ้า ลูก

อะ

ร ให้แม่

ปลอบโยนวัน

ล้มตาย

เอง

ลูกจ๋า